คุณผู้ชมพาไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยที่สระบุรีครับ
มีคุณลุงคนหนึ่งอายุหกสิบหกปีเขาสะสมหมวกกันน็อกของคนเจ็บและคนตาย
ใครที่เกิดอุบัติเหตุแล้วหมวกกันน็อกตกอยู่ลุงก็จะเก็บไปกองหน้าบ้าน
เหตุผลทำไมต้องเก็บทำไมลุงเคยประสบอุบัติเหตุแล้วรอดตายเพราะหมวกกันน็อก
ก็เลยรักหมวกกันน็อกเหลือเกินนี่กองเต็มไปหมดนะฮะคนกลัวก็กลัวคนไม่กลัวก็ว่ากันไปนะฮะ
คุณลุงคนนี้ชื่อว่านายสำรานอายุ หกสิบหก ปีครับนะอยู่ที่ตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
สะสมหมวกกันน็อกที่มาจากอุบัติเหตุทั้งสภาพดีสภาพแตกเสียหายใช้การไม่ได้ของคนเจ็บคนตาย
ไปวางริมรั้วซ้อนๆแบบนี้เป็นปฏิมากรรมหมวกกันน็อกไปเลยนะคุณลุงสำราญบอกว่าสะสมหมวกกันน็อกของคนตายของคนเจ็บ
มาจากข้างทางเกือบสามสิบปีแล้วถามว่าทำไมต้องเก็บอะลุง
ลุงก็บอกว่าลุงเนี่ยอยากเก็บไว้เตือนสติตัวเองแล้วก็เพื่อนบ้านเพราะย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
เนี่ยนะลุงเคยประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งไปชนท้ายกับรถเก๋งอย่างแรง
ลุงบอกว่าอาจจะไม่รอดตั้งแต่เกิดเหตุนั้นมา
ลุงรู้สึกรักหมวกกันน็อกมากอยากจะสะสมมันไว้
ตั้งแต่นั้นมานำหมวกกันน็อกไปวางเรียงซ้อนกันริมรั้วหน้าบ้าน
แล้วก็ประดับแขวนโชว์ที่จัวของตัวบ้านด้วย
ทุกที่แหละครับนำไปเป็นกระถางต้นไม้บ้างอะไรบ้าง
แล้วก็ไปครอบหัวเสารอบรั้วบ้านเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ลุงเขาชอบมากไปฟังเสียงคุณลุงนะครับ
เพราะว่าไปเกิดอุบัติเหตุ รถ เก๋ง ตัดหน้าที่ประมาณหินกอง
ก็เลยชนตูดเขา ขณะนั้นได้สวมหมวกกันน็อก
ไปทั้งคู่ไปกับเพื่อน จะไปวิหารแดง
ก็ไปเกิดอุบัติเหตุชนตูดรถใส่หมวกกันน็อก
ไปอย่างแรงประมาณร้อยยี่สิบ มอไซค์ ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
ก็ไม่เป็นไรมากหายปลาร้าวนิดเดียว
ไม่ถึงเสียชีวิตก็เลยลักหมวกกันน็อกตั้งแต่นั้นมา
นักข่าวถามลุงลุงเคยนับว่ามันกี่ใบเนี่ย
ลุงก็บอกน่าจะประมาณสามพันกว่าใบ
ฮะ สามพันกว่าใบ เยอะมากนะโดยเป็นของคนตายสักสิบกว่าใบ
ที่เหลือเนี่ยลุงจำได้เป็นของคนที่บาดเจ็บเฉย
ไม่ต้องน่ากลัวอะไรนะฮะก็มีชาวบ้านที่ทราบข่าว
บางทีก็เอ่อเอาไปใช้ก็มีนะขอเนอะขอเออ
ผมขออันนี้ได้ไหมมันยังดีอยู่ลุงก็ให้ไป
ไม่เคยห่วงหรอกนะฮะหมวกกันน็อกอันไหนชำรุดลุงก็ไปซ่อม
ตัวลุงเองคนในครอบครัวเองก็ไม่เคยกลัวหรอก
ไม่เคยระแวงเรื่องของหมวกกันน็อกที่มาจากคนตายหรอก
หมวกมากสะสมไปเรื่อยเจอที่ไหนก็จะเก็บ
ถามว่าจะเก็บต่อไปไหมก็จะเก็บต่อไป
ดีนะ มันเป็นลักษณะเหมือนทางสัญลักษณ์กันเนาะ อืม